แต่ว่าคราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูควายเร็ว
เป็นควายฝีเท้าดีค่ะ

นี่คือมองไกลนะ

ตัวเขาบึกบึนดีนะแต่ว่าก็ดูปราบเปรียวนะฮะ ถูกต้อง
เขาเอามาแข่งขันจะมาซ้อมจะมาคัดเลือก
ในงานเปิดสนามซ้อมควายเร็วอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยาย
ที่หนองน้ำเขียวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามซ้อมแต่ดูฝีเท้าแล้วคุณผู้ชม
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะ ครับ
ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิว นายกสมศักดิ์สวัสดีมงคล
ก็มากล่าวเปิดงานแล้วก็บอกว่างานนี้เราจัดขึ้นให้ประชาชน
หันมาให้ความสำคัญกับการใช้แรงงานจากควาย
รวมถึงเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านในพื้นที่
ก็ต้องคัดเลือกมานะเอาควายฝีเท้าดีเนี่ย
มาร่วมแข่งขันประเพณีวิ่งควายหรือว่าแข่งขันวิ่งควายเร็ว
ครั้งที่ยี่สิบประจำปีหกสามคือเขาจะจัดการใกล้แล้วนะ
ตุลาคมนี้ค่ะสำหรับพื้นที่ตำบลคลองกิว
เมื่อก่อนนะ มันจะเป็นที่ราบรุ่มเหมาะกับการทำการเกษตร
แล้วแน่นอนอาชีพหลักของชาวบ้านเขาก็จะเป็นเกษตรกร
ทำเกษตรกรรมกันต่อมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็เลยคิดว่า
เราเอาควายมาประกวดประชันกันดีกว่า
เพื่อความสนุกสนานและที่สำคัญเป็นการผ่อนคลาย
ในการทำงานด้วยก็เลยกลายมาเป็นประเพณีวิ่งควาย
แล้วก็สืบทอดต่อมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วการแข่งขันเนี่ยนะเขาแบ่งออกเป็นหกรุ่นค่ะ
มีรุ่นจิ๋วน้องใหม่ รุ่นจิ๋วซุปเปอร์ รุ่นจิ๋วพิเศษ
รุ่นจิ๋วเล็กรุ่นจิ๋วใหญ่และรุ่นใหญ่
นี่หกรุ่นนะก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
ที่ส่งควายแต่ละรุ่นมาลงแข่งประมาณห้าสิบกว่าตัว
นี่แค่ขนาดซ้อมยังขนาดนี้ ไม่อยากจะนึกบรรยากาศวันที่หนึ่งตุลาอุ้ยครับโอ้

ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงนะถึงจะขี่มาได้เนี่ยนะ